ทังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ
พานำพาให้ คืนที่หกใจ ลุกแดนดน

กมล โสธิโม
ทางฝันแฟนแฟนเขียนเวียน
อยู่ ทุกที่ถูกยังเย็นเจ้าเย็นเจ้า
สวัสดีครับ